คุณผู้ชมคะเบรกนี้ยกกับให้ดารานักแสดงรุ่นใหญ่ไปเลยนะคะ
คุณอาเดือนเต็มแค่ชื่อบอกเลยว่าคุณภาพเนี่ยโอ้ยคับแก้วกิ้งกิ้งกิ้งเลยนะคะ
ตอนนี้ค่ะอายุ หกสิบเอ็ด ปีแล้ว แต่ว่ารู้ไหมยังสวยสมวัยคุณ
ยังใส่ยงใส่ยีนเสื้อยงเสื้อยืดชิวนะหกสิบเอ็ดปีอะ
เฟี้ยวมากเลยนะคะบอกเลยนะคะแล้วก็สาวๆนะบอกเลยว่าอยากจะสวยเหมือนคุณอาเดินเต็มทำยังไงคะ
เข้าวัดสิคะคุณคะไปฟังธรรมะให้มันสบายใจนะ
ส่วนคุณอาเองค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐด้วยนะว่าตัวจริงอะไม่ได้ดุนะเหมือนในละครนะคะ
ถ้าเจอกันก็ทักทายกันได้จ้า
ดีใจนะคะดีใจที่เห็นเด็กรุ่นใหม่เอ่อเข้าวัดแล้วไปปฏิบัติธรรมมากขึ้น แล้วก็มันก็จะทำให้ให้ทุกคนมีจิต ที่สงบและมีสตินะคะในการใช้ชีวิต
คืออยากจะบอกว่าอย่าให้เกิดความทุกข์ก่อนแล้วค่อยคิดเข้าวัดใช่ไหมคะในระหว่างที่เรามีความสุขเนี่ยเราก็สะสมบุญไป
ออกไปหน้าสดนะโถเอ้ยสวยจะตายไปน่ารักพอเราใส่ชุดขาวแล้วเราหน้าสดก้าวผมเรียบเรียบร้อยๆนะคะ

ไม่ดูอาเป็นคนตลก เป็นคนตลกเป็นคนใจดีใครเจอเข้ามาทักได้เลยเข้ามาทักมาคุยกันจะเป็นป้าเป็นย่าเป็นอะไรได้หมดแล้ว
ก็ทำสมาธิสะสมแต้มบุญกันไปถ้าใครทำไม่ได้อดทนไม่ได้ก็โบท็อกจ้ะช่วยได้
อันนั้นมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลาย เหตุ เอา แบบคุณอาเดินเต็มดีกว่านะคะจะได้ สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคุณเนาะ อ๋อโอ เคโอ เค ค่ะ จ้า